เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปหาอะไรทานกันต่อเนื่อง
แต่ว่าที่จะพาไปทานเนี่ยมันเป็นเมนูที่เหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้
น้ำแข็งใสไงล่ะครับคุณผู้ชมครับ

ถ้าแข็งแข็งใสน้ำแข็งใสใสใสอยู่ไหนอยู่สายอยู่สายนั่นมันแถวอีสาน
แต่ว่าน้ำแข็งใสที่จะพาไปเนี่ยที่ภาคใต้
อยู่ที่ร้านนี้ครับร้านชารถยกที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
อร่อยจนต้องยกสด
นี่ นี่คือสโลแกนของร้านนี้ สุดยอด
บอกเลยนะว่ามีเมนูให้เลือกสรรเยอะแยะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำชากาแฟจะร้อนจะเย็นจัดได้หมด
แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมานี่คือน้ำแข็งใสครับ ค่ะ
ของพี่เขาเนี่ยนะครับมีเครื่องให้แบบจัดเต็ม
จะเอาอะไรอะ ดูสิมีมากมาย
เยลลี่ก็มีอะ ลูกจากเฉาก๊วยฟักทองเชื่อมกล้วยเชื่อม
เม็ดแมงลักเยลลี่หลากสีทาโลขนมปัง
เครื่องเคียงสารพัดเลยครับ
จะเอาถาดเล็กถาดใหญ่บอกพี่เข้าไปสิครับ
บอกพี่คนนี้ก็คือนางสาวปียวัล
เป็นแม่ค้าเล่าว่าในช่วงหน้าร้อนของเดือนมีนาคมถึงเมษา
ของทุกปีร้อนมาก โอ้ยร้อนจังโห ร้อนมากร้อนไหม
นี่แหละครับ ร้านเขาก็จะเพิ่มเมนูน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะขึ้นมา เพื่อเอาใจวัยโจวัยรุ่น ลูกค้า ที่ ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องครับก็เลือกสิครับจะเอาแบบไหน
สีอะไรก็เลือกได้จะสีเขียวนี่แบบนี้ก็ชื่นใจ จ้า
น้ำแดงก็ดีเหมือนกันชื่นอกชื่นใจนะครับ
แล้วเขาบอกว่าช่วงนี้เมนูนี้

ดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ร้านเนี่ยได้กำไรจากการขายน้ำแข็งใส
กว่าวันละเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันบาทเลยทีเดียว
ก็เป็นเมนูสุดฮิตนะครับที่ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้มาแรงแซงโค้งจริง
ริงเลย โอ้ยกินจนเนี่ยฟันหน้าหายไปเลยลูก ไม่เกี่ยวกับน้ำแข็งใส
เป็นวัยของเขา กำลังจะขึ้นใหม่

เด็กก็ชอบไงเด็กก็ชอบน้ำแข็งใสอะไรอย่างนี้ผู้ใหญ่ก็ชอบ

คือน้ำแข็งใสแบบไทยมันมีเสน่ห์นะคุณนะ

ใช่แล้วแบบเกล็ดน้ำแข็งมันก็จะเป็นเกล็ดใหญ่หน่อยนึง

อร่อย โอ้ชื่นใจอะหน้าร้อนแบบนี้ก็ต้องทานอะไรคลายร้อนกันหน่อยนะคะ